เมื่อคืนนี้เขานัดบอกว่าจะมีการไลฟ์สดสักประมาณสองทุ่ม
เขาใช้ชื่อช่องยูทูปว่าโคนันเมืองไทย

คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยากรรม
เมื่อวานไลฟ์สดสักประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีสิบเก้าวินาที
ดิฉันสกัดให้เอาเฉพาะเนื้อเน้นประเด็นเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะคะ

จะเดินหน้าช่วยคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
สองจะแจ้งความเอาผิดไอ้ห้อย

แล้วชอบพูดจุ๊กรูยี่ฮิว

แจ้งความเอาผิดเจ็ดข้อหา

เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอัจฉริยะบอกว่าไอ้ห้อยคนนี้แหละ
คือคุณอัจฉริยะไปแจ้งความเอาผิดที่กองปราบ

บอกว่าตำรวจต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาแซนเพิ่ม

เพราะมันมีกล้องวงจรปิดที่คุณอัจฉริยะกับพวก
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงาเนี่ยนะคะ

ว่าสรุปแล้วคุณแตงโมตอนก่อนตกเรือไม่ได้เกาะขาแซน
แล้วก็ตกลงไปใช่ค่ะก่อนตกเนี่ยอยู่หัวเรือนะคะนี่แหละค่ะ
คุณอัจฉริยะก็เลยบอกว่าจะมีการให้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหา
ให้การเท็จกับแซนทีนี้ไอ้ห้อยคนนี้แหละค่ะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าแหมจะมาแจ้งความผม
จะมาแจ้งความผมคุณอัจฉริยะบอกว่ารู้ไหมว่าคุณไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรง
คนที่แจ้งข้อกล่าวหากลับได้สำหรับคุณอัจฉริยะก็คือคุณแซนคนเดียวเท่านั้น
อยากให้ดูคลิปบางช่วงบางตอนค่ะ
ถึงไอ้ห้อยไอ้โหนก่อน นะ อำนาจการสอบสวนเนี่ย
ผมถามว่าวันนี้ไอ้ห้อยโหนบอกจะไปดำเนินคดีผมนะ
ผมถามว่าวันนี้ไอ้ห้อยไอ้โหนเนี่ยนะ
รู้หรือยังว่า วันนี้เรื่องที่ผมร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ย
เป็นเท็จหรือเป็นจริง นะ
จะมาอ้างว่าจบกฎหมาย สามสิบ ปี
ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศว่า
ไอ้ห้อยไอ้โหนพวกเนี้ย มันไม่รู้จริงหรอก
หลายๆคดี เราไม่ต้องคุย แต่ห้อยจำไว้เลยเจ็ดคดีห้อยต้องโดน แล้วห้อยเนี่ยดำเนินคดีผมไม่ได้สักคดีเลย นะคุณจะไปแจ้งความตำรวจผม

จะรับแจ้งความหลังสงกรานต์เนี่ย ถ้าคุณบอกว่าคุณจะแถลงปิดคดีตามที่ไอ้ห้อยมันพูด

เอาภาพของน้องแตงโม จับขาแซนแล้วตกน้ำ
แล้วถ้ามีภาพนี้เป็นหลักฐาน
ผมเอาเงินสดหนึ่งแสนบาทให้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งทันที

เมื่อความเห็น ไม่ตรง กัน สิ่งนี้มันก็จะบังเกิด อำนาจการ สอบสวน ตามมา
คือคุณอัจฉริยะเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะคะ
เชื่อว่าถ้าเกิดว่าสังคมไม่กดดัน

ในขณะที่ทนายเดชาบอก

ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ทนาย

บอกว่าผมรู้หมดว่าตำแหน่งใครอยู่ตรงไหนอย่างไร
ช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีสิบสี่วินาที
คนที่ยืนอยู่บนหัวเรือสองคนนั่นคือปอกับแตงโม
ส่วนโรเบิร์ตเป็นคนขับเรือ
กติกนั่งข้างโรเบิร์ตฝั่งซ้าย
นั่งหลังโรเบิร์ตส่วนแซนนั่งท้ายเรือนะตอนนั้น
คุณอัจฉริยะพูดยืนยันเหมือนกับว่าคุณแตงโมเนี่ยน่าจะตกจากหัวเรือ
แล้วคุณอัจฉริยะในไลฟ์สดชัดเจนเลยนะคะบอกว่า
แผลต้นขาขวาด้านในของคุณแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือค่ะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าเขาใช้คำนี้นะ
อะไรวะคดียังมีอีกหลายอย่างยังตอบไม่ได้เลย
โดยเฉพาะแผลจะปิดคดีกันแล้วเหรอ
นี่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่เรียกผม
เข้าไปสอบปากคำในฐานะที่เป็นผู้เสียหายอีกหนึ่งคน

เขาเองไปร้องกับกองปราบเพื่อให้กองปราบส่งหลักฐานที่เขามอบให้

เขาจะแจ้งความหนึ่งห้าเจ็ดกับตำรวจนะคะ อืม

คุณผู้ชมทีนี้มีประเด็นที่เป็นไฮไลท์สำคัญอยู่
คุณอัจฉริยะบอกว่าหลังสงกรานจะเปิดคลิปจากกล้องวงจรปิด
จะเห็นเวลาที่คุณแตงโมตกเรือคือเวลาสี่ทุ่มสามสิบสี่นาที
คลิปนี้คุณอัจฉริยะบอกว่ายังไม่ได้เอามามอบให้กับตำรวจ
แล้วเดี๋ยวจะเปิดเผยให้ประชาชนได้เห็นก่อน
เทคนิคพิเศษที่ตำรวจไม่ได้ใช้
แล้วจะเชิญแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันมาร่วมด้วย
เราก็ถามว่าทำไมไม่เปิดเลยอะ
แกบอกว่าอยากจะรู้นักว่าไอ้ห้อยกับพนักงานสอบสวน
จะเล่นปาหี่ต่อไปอย่างไร
อยากจะดูว่าฝั่งตำรวจกับคนที่เขาเรียกว่าไอ้ห้อยเนี่ย
มูฟต่อไปหรือว่าการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป

ถูกค่ะไอ้ตำแหน่งบนเรือเมื่อสักครู่ก็คือสี่ทุ่ม
นาทีสิบสี่วินาทีเมื่อสักครู่ที่ฉันบอกสามทุ่ม

คุณอัจฉริยะยังบอกด้วยนะคะว่า
หลังสงกรานที่ตำรวจบอกว่าจะแถลงปิดคดี

แล้วบอกว่ามีคลิปที่เห็นว่าแตงโมเกาะขาแซน
ริงจะจ่ายสดเลย๑แสนบาท

มอบสองแสนบาทให้กับตำรวจภูทรภาคหนึ่งทันที

เป็นการปล่อยข่าวเพื่อเบี่ยงเบนกระแสเท่านั้น
หลังจากคุณอัจฉริยะไลฟ์ออกไป
บอกจะแจ้งจับไอ้ห้อยนะฮะคือไม่ต้องเดากันล่ะ
ไม่ต้องเดากันล่ะเพราะว่าคุณเดชา
ทนายเดชาเขาออกมาแล้วนะฮะประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข
ในฐานะทนายความคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะฮะ
โพสต์ข้อความระบุว่านายอัจฉริยะบอกว่าจะฟ้องผมเจ็ดคดี
ต้องฟ้องนะครับผมจะได้ฟ้องกลับทั้งโจทย์และทนายโจทย์อ้าว
นอกจากนี้นะฮะทนายเดชายังไลฟ์นะครับพูดคุยกับ เอฟ ซี ของเขา
ตำรวจเตรียมสรุปคดีส่งสำนวนให้อายการไม่เกินหนึ่งเดือน
มั่นใจว่าอายการจะสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหกคนนะ
คือคนบนเรือห้าและกุญสืออีกหนึ่งเป็นหกนะฮะ

และคดีนี้จะเป็นบรรทัศน์ในการฟ้องร้อง
เพราะว่ามีคนถูกดำเนินคดีในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น

ที่จะมีการฟ้องข้อหาประมาทพร้อมกันแบบนี้ฮะ

บนเรือห้าคนถูกดำเนินคดีหมดกุนซืออีกหนึ่งคน

คนเหล่านี้ก็ต้องเดี๋ยวก็ไปอัยการ
นะครับไปอัยการก็ไม่เกินหนึ่งเดือนเขาก็สั่งฟ้อง

เขาบอกว่าคดีนี้จะเป็นบรรทัดฐานใหม่
ในการทำความเห็นทางคดี
เกี่ยวกับเรื่องประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

เพราะมันจะมีคนประมาทถึงสามคนในลำเรือ
คือปกติเวลาขับรถขับเรือก็คนเดียวประมาท

การบรรยายเนี่ยคนบรรยายต้องเก่งนะอัยการต้องเก่ง
แต่ผมมั่นใจอัยการดาวนะ ที่สอง
ติบัณฑิตไอ้ที่สามเนติบัณฑิต
จบเนติบัณฑิตตั้งแต่อายุยี่สิบปี

นะครับแล้วก็เป็นคนที่เก่งอะพูดง่ายนะมั่นใจนะ
ก็สามารถจะบรรยายเลยว่ามีประมาทหลายคน
โอ้โหเห็นว่าอีรุงตุงนังไปหมดเลยอะ
ทั้งทนายเดชาทั้งคุณอัจฉริยะฟัด กันเองแล้ว ครับฮะ ค่ะ
มีบังแจ๊กใช่ไหมบังแจ๊กทนายตั้มแล้วก็
คุณหนุ่มกัญชัย นั่นก็มีการแจ้งความเอาผิดกัน ครับ